มาเจาะประเด็นทางการเมืองกันบ้างนะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าไม่ถือสานายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่ท้าบอกว่าให้มาพบกันจะได้ชี้แจงกรณีว่าจ้างบริษัทล็อบบี้ยิสต์ในต่างประเทศนะคะ
เราไปติดตามประเด็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันเลยค่ะ Society นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมพูดว่าจะต้องใช้ เทคโนโลยีทันสมัยในการสร้างการเรียนรู้ผมพูดใน
ทำนองที่ว่าใช้ให้ในที่เกิดเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าคนไทยไม่ได้ใช้หรือใช้ไม่เป็น เข้าใจผมพูดหรือยัง
หลังตกเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการพูดคุยกับคนไทยในสหรัฐ
ว่าคนไทยไม่ใช้เทคโนโลยีในการหาความรู้
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีใช้เวทีเปิดโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน
ส่วนต่อขยายหัวลำโพงบางแคชี้แจงในเรื่องนี้ยืนยัน
ไม่ได้หมายความว่าไม่มีคนใช้หรือใช้ไม่เป็น
แต่ก็มีการนำไปขยายความทำให้ทุกอย่างดูแย่ไปหมด
พร้อมย้ำว่าตัวเองไม่ต้องการเป็นคู่ขัดแย้งกับใครทั้งสิ้น
ส่วนที่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่ระบุว่า
พร้อมเข้าพบพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเพื่อชี้แจงกรณี
ผลเอกประวิตรระบุเป็นเรื่องของความมั่นคง
ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องไปดูว่านายธนทรทำผิดหรือไม่
พร้อมกับยืนยันไม่เคยคิดจะเรียกนายธนทรเข้าพบ
เพราะตัวเองพูดในฐานะที่ดูแลงานด้านความมั่นคง
เป็นเรื่องของหน่วยงานผมจะไปเรียกอะไรก็เป็นเรื่องของหน่วยงาน
ที่จะต้องดูว่า ว่าเขาทำผิดหรือเปล่านะครับ
ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ผมก็พูดในฐานะผู้

ผมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมไม่ถือสาอะไรหรอก
ไม่ใช่เรื่องของผมเรื่องของด้านความมั่นคงนะ

เปิดรับสมัครผู้สมัครสอสอเขตห้าจังหวัดนครปฐม
ที่มีพักร่วมรัฐบาลส่งผู้สมัครลงแข่งขัน
พลเอกประวิทย์บอกว่าเป็นเรื่องที่พักการเมือง
จะต้องไปคุยกันเองในฐานะแก่นำรัฐบาล
คงไม่ต้องประสานอะไร

พบว่านายพระเดิมชัยสะสมทรัพย์อดีตสสเก่าที่ปัจจุบัน
สังกัดพักชาติไทยพัฒนาได้หมายเลขหนึ่ง
นางสิริขวัญแย้มมูลพักพลังสังคมได้หมายเลข๒
นายสุรชัยอนุทัตโตพักประชาธิปัตย์ได้หมายเลข๓
นางลาวัลสิงห์สนิทพักเสรีรวมไทยได้หมายเลขสี่
นางสาวปริมปรางแสงสว่างพรรคไทยศรีวิไลได้หมายเลขห้า
และนายภัยรัฐโชติจันทรขจรพรรคอนาคตใหม่ได้หมายเลขหก
นายพระเดิมชัยแสดงความมั่นใจว่าจะได้รับชัยชนะจากการเลือกตั้งครั้งนี้
เพราะที่ผ่านมาได้ลงพื้นที่พบปะประชาชนเป็นประจำ
อีกทั้งชื่อพระเดิมชัยและได้หมายเลขหนึ่งก็ถือว่าเป็นโชคดี
ขณะที่นายปิยบุตรแสงกระหนกกุลเลขาธิการพักอนาคตใหม่
ก็มั่นใจว่าผู้สมัครของพักจะรักษาคะแนนเสียงเขตห้านครปฐมไว้ได้
และอาจไม่ส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งซ่อมในจังหวัดขอนแก่นและกำแพงเพชร
เพื่อไม่เป็นการตัดคะแนนของพักเพื่อไทย

ที่มีผลต่อการคำนวณคะแนนบัญชีรายชื่อ
โดยเชื่อว่าการเลือกตั้งซ่อมในสี่เขต
ทั้งนครปฐมกำแพงเพชรขอนแก่นและสมุทรปราการ
จะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน